ทำเอาสาวลาล่านะคะสยามแบบแทบจะยิ้มไม่ออกเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเธอเนี่ยจริงตอนนี้น้ำหนักลดนะคะ

เธอก็ผอมแล้วก็โพสต์ภาพไปค่ะแต่ปรากฏว่ามีคน ทักแชทมา
ทำไมหญิงจังอยากถามเรื่องลดน้ำหนักแต่หญิงจังเลย
นะคะคุณลาล่าก็เลยแคปข้อความมาให้ดูนะคะว่าโถคนเรา
คือจริงที่ยังไม่ได้ทันตอบนะเพราะว่ามันมีแบบ
เขาเรียกอะไรเทคนิคก็แตกต่างกันออกไป ใช่
คือบางคนก็ไปเมาส์อีกนะคะว่าอ้าวไม่กล้าบอกเพราะว่ากินยาลดน้ำหนักนะคะ
ยอมรับตรงนะคะว่าเธอมีตัวช่วยแต่เธอก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ
แล้วก็เลือกทานอาหารนะคะซึ่งจริงจริงเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยทำให้เธอพร้อมลงนะคะในช่วงเวลาสองเดือนสิบห้ากิโลเลย
เพราะว่าเธอได้รับแบบการบูลลี่เยอะไง ใช่ ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
เขาเรียกว่ามีตัวช่วยด้วยแล้วก็เขาเรียกปรึกษาคุณหมอด้วย
เพราะว่าร่างกายของลาล่านะคะด้วยหลายอย่างนะคะ
ว่าจะเป็นกฎไหลย้อนด้วยสุขภาพและด้วยอายุส่วนสูงนะคะ
มันก็เลยต้องอาศัยหลายอย่างควบคู่กันไปค่ะ
ทีนี้มันก็มีแบบคอมเมนต์ถามลาล่ามาหลายเนอะ
จนโดนแบบว่าดราม่าว่าเราหญิงไม่ตอบอะไรอย่างนี้
เราก็พยายามที่จะบอกว่าร่างกายของคนเราและการปฏิบัติตัวของคนเราไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีด้วย
โอ้ยสวยมากแบบนี้แล้วก็แฟนรักหนักมากนะคะพี่เล็กเจษดาค่ะ
แล้วก็มีข่าวลือนะคะว่าเดี๋ยวโควิดซาเธอจะแต่งงานแล้ว จริงป่ะ
เธอบอกว่าไม่จริงนะคะยังไม่แต่งเพราะว่าตอนนี้อะไรรู้ไหมคะ
ลุ้นเพื่อนสนิทลูลูอาสยาม เออใช่พี่ลูล่ะ
ใช่คบกับแฟนมาสิบหกปีตอนแรกจะแต่งปีนี้แหละคุณผู้ชม
แต่ติดโควิดซะก่อนค่ะก็เลยลุ้นยังไงรู้ไหมคะ
ให้เพื่อนรีบปั๊มลูกเพราะว่ากลัวพูดตรงกลัวแก่แล้วมีลูกไม่ทัน

ว่าท้องขึ้นมาใช่ค่ะถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมา
ปีหน้าก็จะเป็นช่วงจังหวะที่พักไปได้ปีนึง

พอมีหลานเสร็จปุ๊บก็เป็นคิวเราค่อยแต่งต่อ
ก็ค่อยว่ากันว่ากัน